สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้มีแฟนๆรายการบอกว่า
ไหนลองเปรียบเทียบความเหมือนความต่าง ระหว่างพลเอกเปรมติณสูรานนท์
กับพลเอกประยุทธ์ ในฐานะที่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้บริหารประเทศด้วยกันทั้งคู่ ความเหมือนก็คือว่า ทั้งพลเอกเปรม
และทั้งพลเอกประยุทธ์ ไม่ได้เป็นหัวหน้าพักการเมือง
แต่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยพรรคการเมืองและนักการเมืองสนับสนุน
ความเหมือนก็คือว่า ทั้งสองท่านนี้
เคยเป็นผู้บัญชาการ ทหารบกมาก่อน
แล้วก็มีบารมีในกองทัพ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพ
ให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยกันทั้งคู่
แต่ความต่าง ความต่างระหว่างพลเอกเปรม กับพลเอกประยุทธ์
ก็มีอยู่เยอะนะครับ ความต่างที่สำคัญก็คือว่า
ช่วงที่พลเอกเปรม เป็นนายกรัฐมนตรีแปดปีนะครับ
สิ่งหนึ่งที่พลเอกเปรมระมัดระวังมาก ก็คือ ความแคลงใจของประชาชน
ที่มีต่อรัฐบาล มีต่อคณะรัฐมนตรี
ตราบใดก็ตามที่มีเรื่อง ให้ประชาชนแคลงใจ
ว่าจะมีการทุจริตคิดมิชอบหรือมีเรื่องไม่ชอบมาพากล
พลเอกเปรมจะไม่ปล่อยไว้ครับ พลเอกเปรมจะให้โอกาส
รัฐมนตรีคนนั้นทำความชี้แจงอธิบายกับสื่อมวลชนกับประชาชน
ถ้าฟังแล้วประชาชนเข้าใจความแกรงใจหายไปก็จบ
แต่ถ้าอธิบายเท่าไหร่ ก็ยังมีความแคลงใจอยู่
ประชาชนยังไม่เชื่อ พลเอกเปรมปรับ รัฐมนตรีคนนั้นออก
และถ้ารัฐมนตรีคนนั้นเป็นคนสำคัญในพัก
เป็นคนที่มีตำแหน่งสำคัญในพัก พัก ไม่กล้าปรับออก
พลเอกเปรมก็ปรับออกทั้งพักเลยครับ คนรุ่นผมจะจำได้ว่า
กรณีไม้สุงพม่า ที่รัฐมนตรีสุรัตน์โอสถานุเคราะห์
ตอนนั้นท่านท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ซึ่งท่านต้องรับผิดชอบ
เป็นข่าวอยู่ใหญ่โต อธิบายกันเท่าไหร่ก็ไม่จบ
ในที่สุด เมื่อจะปรับคุณสุรัตน์ออก
ก็กะไรอยู่เพราะว่าคุณสุรัตน์เป็นคนสำคัญของพัก
เป็นผู้สนับสนุนพรรค ในที่สุด ก็ปรับออกทั้งพรรคเลยครับ
นี่คือ ความต่าง ที่พลเอกเปรมไม่ปล่อยไว้
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ ท่านอาจจะมี ลีลาของท่าน
หรือจะมีความจำเป็นยังไงก็ตามแต่ หลายเรื่องที่ผ่านมา
ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากคอสช.
หลายเรื่องที่มีความแคลงใจจากประชาชน กับรัฐมนตรีบางคน
ก็ปล่อยไว้

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

หรือจะปรับพักหนึ่งพักหนึ่ง

เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เหมือนสมัยพลเอกเปรม

โอกาสที่จะปรับคอลโลมอ

ก็ทำไม่ได้ ในที่สุด

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปรับคอลโลมอ

ที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนเป็น
หน้าพักเข้ามาร่วมรัฐบาล

ผู้แทนราษดรกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

ก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอุตสาหกรรม

ที่เป็นสสอีกคนนึงก็มีตำแหน่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีเห็นไหมฮะสามคนได้ตำแหน่งหมด
แต่ว่ารัฐบาลก็อยู่รอดไปได้

ใช้โคต้าของนายกรัฐมนตรี
เอาเข้ามาเป็นรัฐมนตรี

ให้เกิดความเสื่อมศรัทธาไม่มีใครมาสร้างปัญหาให้กัดซ้อไปถึงความไม่เชื่อถือถึงรัฐบาล
ไม่มีครับ แต่ละคนฝากฝีไม้ลายมือสำคัญกันทั้งนั้น
ความเหมือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า พลเอกเปรม ไม่เคยถูกอภิปราย ในสภานะครับ
พรรคฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจกันหลายครั้ง แต่ไม่เคยได้อภิปรายนายกรัฐมนตรีเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อันนี้ต้องชมว่าฝีไม้ลายมือคนรอบตัวของพลเอกเปรมมือถึงเขามีศิลปะ
ถ้านึกได้ตอนนั้นพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ ต่อมาก็นาวาอากาศตรีประสงค์สุนสิริ ก็มาเป็นเลขาธิการนักนายกรัฐมนตรี
มือเซียนทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่า ทำให้พลเอกเปรมรอดพ้น โดยไม่ถูกอภิปรายในสภาเลย
แม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่าคราวนี้ อีกไม่กี่วันที่จะถึง พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ก็คงจะต้องไปเผชิญกับการอภิปรายทั่วไปในสภาอีกรอบหนึ่ง
ประยุทธ์ต่างกันยังไง ปิดท้ายขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้ อยากให้จับตามอง
เรื่องในสภาเรื่องหนึ่ง เขาเลือกกรรมธิการกันได้แล้วนะครับ
ทุกคณะ เมื่อวันพุธแล้วพอวันที่พฤหัส
เขาก็เลือกตำแหน่งประธานกรรมธิการกันได้แล้ว ผมว่าชุดที่สำคัญที่สุด
คือประธานกรรมธิการที่ติดตามตรวจสอบ การทุจริตประพฤติมิชอบ
ที่เรียกว่ากรรมธิการปปชของสภา โอ้โหกรรมธิการชุดนี้มีประธานชื่อ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ผมรับรองได้ว่า ข่าวจากกรรมธิการชุดนี้
จะเป็นข่าวสำคัญทางการเมืองเป็นระยะระยะ เพราะ พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์
มีภาพของความเอาจริงเอาจัง ฉะนั้นเมื่อเกิดเรื่องใดขึ้นมา
ร้องเรียนเข้ามาที่กรรมธิการ เรื่องที่เกิดขึ้นในกรมไหน
ในกระทรวงไหนในหน่วยงานไหนมีคนร้องเข้ามา
ประธานกรรมธิการก็มีหน้าที่จะต้องนำคณะกรรมธิการ
ตรวจสอบสักถาม มันจะเข้มข้นตรงนี้แหละครับ
โดยอดีตที่ผ่านมาโดยมีความเข้มข้น
โดยความจริงจังของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ผมถึงบอกว่าให้จับตาดูว่าในบรรดากรรมธิการทุกชุด
ชุดนี้จะเข้มข้นกว่าเพื่อน เพราะว่าเป็นกรรมธิการชื่อ
การตรวจสอบทุจริตและประพฤติมิชอบ ในสภา

ในอดีตคุณวิราช จันทรพิทักษ์
ก็เคยสร้างผลงานไว้ว่า
เป็นประธานกรรมธิการที่เอาจริงเอาจังมาก
คราวนี้ชุดนี้ได้ผลตรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทมาเป็นประธานกรรมธิการ
อ้าวต้องคอยตามดูงานในสภาของ
กรรมธิการชุดนี้อีกทีหนึ่งนี่คือ
ขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้